เขาจะมีงบอุดหนุนทางการศึกษา ใช่ค่ะ
งบอาหารกลางวันก็มีนะ

มันจัดสรรพอสำหรับอาหารดี
ที่ทำให้เด็กได้มีคุณภาพชีวิตดีเกี่ยวกับอาหารกลางวัน
ล่าสุดมีคลิปคลิปหนึ่งถูกเปิดเผยออกมาว่า
เป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราช
ซึ่งตอนนี้รู้แล้วว่าคือโรงเรียนเทศบาล วัดมเหยง
นะ เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ

แล้วก็ปิดท้ายด้วยแตงโมชิ้นหนึ่ง
เด็กก็เข้าคิวเข้าแถวมารับกันไป
ปรากฏว่าโอ้โหถูกวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าในคลิปมันมีเสียงคนตักด้วยค่ะ
พูดกับเด็กเหมือนกับว่าลดความอ้วนนะ
อย่ากินเยอะมีสารก่อมะเร็งอะไรแบบนี้

ปากิจลดความอ้วนนะกินฟรี กินเนื้อไก่มากไม่ดี เดี๋ยวมันเป็นมะเร็งเพราะเนื้อไก่อะมันมีสารเร่งมะเร็งเข้าใจไหมลองต้องกินผักเข้าใจไหมคะ นี่ เนื้อไก่ก็มีสารเร่งมะเร็ง อืม
คือเห็นแบบนี้มันก็รู้สึกว่ามัน แม่
เด็กควรจะได้กินอาหารที่แบบครบห้าหมู่
มีโภชนาการที่ดีเด็กกำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโต
ถูกต้องและแน่นอนก็มีคำถามตามมาว่า
เอาแล้วงบต่างที่ได้รับมาเนี่ยมันไปไหน
ทำไมถึงจัดสรรอาหารกลางวันให้กับเด็กได้เท่านี้นะครับ
ระบุข้อความว่าเศษแกงกับวิญญาณฟัก
เป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ให้ข้อมูลด้วยบอกว่าโรงเรียนนี้นะ
ได้ค่าจ้างเหมาทำอาหารกลางวัน
มีค่าจ้างเหมาของโรงเรียนปี สองพัน
ที่ได้งบมาสองร้อยวัน
เป็นเงินเจ็ดล้านสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท

วันละ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท

โรงเรียนนี้มีเด็กนักเรียนอยู่๑๗๐๐คน
ไปหารสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ย
เฉลี่ยแล้วตกหัวละยี่สิบบาท
อาหารกลางวันเด็ก หัวละยี่สิบบาท
มื้อนึงเนี่ยมันดูไม่เยอะหรอกคุณเขียนมาสอน ค่ะ
แต่ไอ้งบรวมสามหมื่นห้าในการจัดอาหารกลางวันให้เด็กอะ

พอคลิปถูกแชร์ไปโอ้โหคนวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากนะครับ
หลายอย่างนะแล้วก็เรียกร้องว่าโรงเรียนต้องรับผิดชอบ

โดยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
มีการทุจริตเงินโครงการอาหารกลางวันไหมหรือมันเกิดอะไรขึ้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบนะครับพบว่าตามหลักของโภชนาการนะ
เด็กวัยเรียนทั้งผู้ชายผู้หญิงอายุ เจ็ดถึงเก้า ปี
โภชนาการโรงพยาบาลสุริราชบอกว่าอาหารกลางวัน
เด็กต้องได้รับพลังงานสี่ร้อยกิโลแคลอรี่ต่อมื้อ
รวมพลังงานทั้งหมด ควรจะได้ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน
เมนูอาหารกลางวันจากคลิปวีดีโอเนี่ย ต้มจืดฟักใส่ไก่หนึ่งร้อยกรัม
เท่ากับห้าสิบกิโลแคลอรี่ ข้าวสวยหนึ่งร้อยกรัมเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลแคลอรี่
แตงโมแบบพอดีคำตามในคลิปนะ หกสิบกรัมเท่ากับสิบห้ากิโลแคลอรี่
รวมแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกิโลแคลอรี่ เด็กๆควรได้รับพลังงาน
อาหารกลางวันสี่ร้อยกิโลแคลอรี่นั่นเท่ากับว่าคุณจัดสรรให้ไม่ครบ

ถูกต้องแล้วเด็กวัยเรียนสำคัญร่างกายต้องพร้อมตลอดเวลา
เอาเป็นว่าวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบแล้ว
นายจำเรินทิพยพงธาดาผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
สั่งการให้ทางเทศบาลนครศรีธรรมราชลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว
โรงเรียนเทศบาลวัดมเหยงนะครับแล้วก็มีคำสั่ง
ย้ายนางสาวอำพรด่านคงรักผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดมเหยง
ชั่วคราวเพื่อให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

โดยให้รายงานผลมาให้ผู้ว่าทราบภายในเจ็ดวัน มีกรรมการตรวจรับทุกวันว่าถูกต้องตามรายการตามปริมาณ ตามที่เราจ้าง แต่ว่า บางวัน
จะได้ไม่พอ แต่ที่ผ่านมาเรามีการแก้ปัญหาโดยว่าถ้าอาหารชั้นป สอง ไม่พอก็เอาป สาม มาช่วย แต่บังเอิญวันนั้นน่ะ เด็กที่มาหลังก็เลยอาจจะได้ปริมาณ
ปริมาณที่เป็นเนื้อน้อยลงไป
จริงแล้วเราก็ขอเพิ่มเพิ่มอาหารตลอดนะครับ

แต่วันนั้นมันช่วงที่ปลายห้องพอดี

เหมือนกับว่าแรกแรกตักหนักมือไปหน่อย
เด็กเข้าแถวหลังเลยได้น้อยอย่างนี้หรอประมาณนั้น
แต่ในคลิปเนี่ยเนี่ยอย่างวันนี้ไปดูเนี่ยดูสิเห็นไหม
ผมมาตรวจเนี่ยโอ้โหเป็นยังไง

แต่ไอ้คลิปที่ออกมาเนี่ยคือจังหวะท้ายแถว
จังหวะท้ายแถวไม่รู้ใครถ่ายคลิปไปแต่เอาเป็นว่ายังไงก็สั่งย้ายผอไปก่อนแล้ว
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องงบประมงงบประมาณเรื่องการจัดอาหารกลางวัน

เอาแบบนั้นสงสารเด็กท้ายแถวนะมันไม่ได้สิ

ห้องเธอเลิกช้านี่ห้องเราเลิกก่อน
ไม่ได้ค่ะ ทีหลังเขมาสอนก็เลิกเร็วๆสิ เราไปคุยกับผู้รับเหมาอาหารกลางวันมาให้ด้วยค่ะ นางสุรีพินโยรัตนโชติเขาบอกว่า อืม
เขามารับเหมาทำอาหารกลางวันเมื่อช่วงปลายเทอมที่ผ่านมา
แต่ละวันทำตามเมนูและปริมาณตามสัญญาว่าจ้างของเทศบาลนะ
อาหารกลางวันในแต่ละวันเนี่ยจะมีคณะกรรมการมาตรวจสอบทุกครั้ง
ส่วนคลิปที่แชร์กันไปที่คุณภาคภูมิเล่าไป นางสุรีบอกว่าเขาเป็นแพ้รับบาป
กลั่นแกล้งจากคู่แข่งทางธุรกิจ ตั้งใจไปถ่ายคลิป หม้ออาหารที่มันใกล้จะหมดแล้ว
แล้วก็เอามาเผยแพร่ทำให้เขาเสียหาย
ก็เป็นคำชี้แจงนะ แต่ยังไงมันก็จะต้อง ค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงแสดงว่ามันก็ต้องมีความผิดพลาด
เรื่องการบริหารจัดการอาหารกลางวัน อ่า ค่ะ
คุณจะทำยังไงให้เด็กสามารถที่จะได้รับอาหารอย่างอย่างพอเพียง
แล้วก็เท่าเท่ากัน ใช่ไหมก็งบการจ้างทำอาหารกลางวันในโรงเรียนในพื้นที่เทศบาลนครศรีธรรมราชนะครับ ใช่
ก็จ้างเหมาให้เอกชนผลิตแบบเหมารายหัวเก้าโรงเรียนนะในสังกัดเทศบาลนครศรีธรรมราชเนี่ย
รวมแล้วนักเรียน หนึ่งหมื่น คนค่าหัวก็จะตก ยี่สิบ บาท ก็ต้องไปดูว่าโรงเรียนอื่นเขามีปัญหาแบบเดียวกันหรือเปล่า ครับ อืมนะคะ